คืบหน้าของเหตุการณ์ที่แชร์ในโลกออนไลน์กันบ้าง
ตอนนี้กำลังตามหาเลยว่าเจ้าของรถกระบะสีดำเป็นใคร
เพราะว่าในเพจดังโลกออนไลน์อย่างอยากดัง
เป็นเหตุการณ์ที่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งคือขี่ตามเลย
ขี่ตามรถกระบะคันหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับชนแล้วหนี
มีเด็กเจ็บด้วยคือนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยพันแผลไว้เลย
แล้วพอขี่ไปใกล้รถกระบะปรากฏว่ารถกระบะทำแบบนี้ครับ

เหมือนสำนึกผิดแล้วนะขอโทษแต่ไม่จอดนะครับ
แซงซ้ายแล้วก็หายไป
คุณผู้ชมครับไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่จับภาพบันทึกภาพเอาไว้ได้
คันนี้ครับคุณเขมสอนเดี๋ยวช่วยมองชัดหน่อย

มอเตอร์ไซค์ขี่คู่มาเลย
พยายามที่จะไปคุยแล้วก็เห็นภาพนี้รถกระจกลงมา
ถ้าเป็นคุณเขมสอนคิดว่าเขาจะจอดแล้วไหม
คิดว่าเขาน่าจะยอมจอดแล้วนะเหมือนรู้สึกผิดสำนึกผิดแล้วนะ
แล้วดูรถสิฮะไม่ใช่ว่าถนนโล่งแล้ววิ่งฉิวนะครับ

ดังนั้นคิดว่าจะจอดแล้วยกมือไหว้ขอโทษขอโพย
สุดท้ายปิดกระจกแล้วขับต่อไปแล้วแซงซ้ายแล้วก็หายไป
หรือว่านึกว่าขอโทษยกมือไหว้แล้วก็จบกัน
เคลียร์แบบนี้เลยเคลียร์แบบนี้ดื้อแบบนี้เลย
คือคนที่เขาตามเนี่ยเขาเขาเป็นพลเมืองดีเขาก็อยากรู้ว่า อ้าว อืม

เพราะว่ามีคนเจ็บแล้วคนที่เจ็บเนี่ยเป็นเด็กนะ
ดีนะที่แค่เจ็บไม่ได้เสียชีวิต

แล้วก็มีข้อความรบกวนเพื่อนช่วยแชร์ให้หน่อย
ชนแล้วหนีมีเด็กเจ็บหนึ่งคนไม่ยอมลงมาดูเลย

คนก็แสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากนะครับ
แล้วก็บอกว่าเคยก่อคดีขับชนแล้วก็ถูกระงับใช้มาก่อน
แต่สุดท้ายนำรถคันนี้มาก่อเหตุอีก
ติดตามเรื่องนี้สอบถามไปพบว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ประมาณสี่ทุ่มหน้าปตทสำนักงานใหญ่วิภาวดีรังสิต

เป็นบริเวณขาออกรถคันที่ก่อเหตุเป็นกระบะอีซูซู
สีดำทะเบียนชชสฤษีเก้าศูนย์หนึ่งหก กรุงเทพมหานคร
ก่อเหตุคือขับชนรถจักรยานยนต์เสียหลัก
ล้มแล้วหนีมีคนบาดเจ็บสองคน
ผู้ใหญ่หนึ่งคนเด็กหนึ่งคน
คือผู้ใหญ่เนี่ยพันขาด้านขวาเนี่ยโอ้โหตับรูปที่เขามีการอัพโพสต์ลงเนี่ยนะครับ ดังนั้นช่วยกันหน่อย ถ้าใครเห็นเบาะแสแจ้งมาหน่อย
จะได้ช่วยกันประสานว่าตกลงแล้วใช่เจ้าของรถหรือเปล่าที่ก่อเหตุ
แล้วที่รีบรีบไปไหนหรือเกิดอะไรขึ้นนะ